ต้องไปหาอะไรเติมพลังหาของอร่อยทานในราคาประหยัดและย่อมเยาว์

จะพาไปร้านนี้คุณค่ะเขาบอกว่าเป็นร้านข้าวแกงหม้อใหญ่หม้อยักษ์แถมรสชาติดี
มีที่ไหนพิศนุโลกจ้า
ไปค่ะ ไปบ้านคุณนั่นแหละแต่ว่าไปทีไรคุณไม่เคยพาไปร้านนี้เลยอะ บ้านผม คุณไม่เคยพาไปไหน
คราวหน้าไปบ้านคุณคุณต้องพาไปร้านนี้นะ ร้านเจ๊เนียงค่ะอยู่ในตลาดใต้พิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลก ร้านไหน
ค่ะว่ากันว่าร้านนี้เป็นร้านเด็ดร้านดังประจำตลาด รสชาติเขาเนี่ยอย่าให้พูดเลยค่ะ ครับ
โอ้โหเด็ดสรติที่สุดในโลกแล้วก็มีมากมายหลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นผัดเป็นแกงเป็นต้มเป็นทอด
เมนูไหนก็อร่อยกลมกล่อมแล้วคุณดูขนาดหม้อซะก่อน หม้อใหญ่หม้อยักษ์ โอ้โห ค่ะ
หม้อยักษ์ขนาดไหนเนี่ยลูกค้าก็มารอซื้อเห็นไหมเยอะ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่แค่ต่อแถวนะ นี่ตักมือเป็นระวิงเลยนะ
บัตรคิวจ้า งานบัตรคิวก็มาต้องแจกกันถึงขั้นนั้นล่ะคุณค่ะ ถือบัตรคิวกันไปเลยนะจ๊ะ โอ้โหแจกบัตรคิว
เราก็แหวกผู้คนค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ๊เนียงคือนางสิริการเนียมตุ๊นะคะบอกว่าเปิดขายมาหลายสิบปีแล้วแหละ
เมนูของร้านเนี่ยก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปทุกวันไม่ซ้ำแต่วันหนึ่งเนี่ยจะมีกับข้าวสี่อย่าง ก็เป็นเมนูแต่ละวันเปลี่ยนไปนะคะ
สูตรเด็ดความอร่อยหนึ่งใช้วัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพ สองเวลาปรุงเนี่ยก็ปรุงแบบใส่ใจทุกขั้นตอน
กะตวงวัดเติมอะไรเนี่ยนะคะเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามคุณภาพแล้วก็ตามประสบการณ์ที่ทำมาก็เลยทำให้รสชาติออกมาดีกลมกล่อม
และที่สำคัญคือ คือ ไม่ใส่ผงชูรส อร่อยด้วยรสมือแท้ๆของเจ๊เนียงเลยค่ะคุณค่ะ โอ้ดีจัง
ใครอยากจะไปพิสูจน์ความอร่อยนะคะเจ๊เนียงเนี่ยเปิดขายแค่สี่วันต่อสัปดาห์เท่านั้น
มีวันพุธค่ะคุณชนะ วันพฤหัสแวะและวันเสาร์วันอาทิตย์รวมถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์

ใช่ค่ะที่ขายสี่วันก็เพราะว่าเนี่ยค่ะเจ๊เนียงบอกว่าอายุมากแล้วทำแบบพอหอมปากหอมคอให้ได้ทานกันทั่วหน้าแล้วก็เก็บแรงเอาไว้ด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของการแจกบัตรคิวมีวันละหนึ่งร้อยห้าสิบใบ
ใครไปก่อนก็ได้ก่อนนะจ๊ะก็เตรียมเอาไว้ให้ลูกค้าหยิบเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์วันหยุดไง คนก็จะมาต่อแถวซื้อเยอะมากเลย
ใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสกับข้าวฝีมือเจ๊เนียงไปกันนะจ๊ะที่ตลาดใต้พิษณุโลกหรือว่าตลาดเทศบาลหนึ่งอำเภอเมืองพิษณุโลก

เล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันสำหรับตลาดใต้พิษณุโลกเนี่ยนะครับเป็นตลาดที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลกมานานแล้วแล้วก็เป็นตลาดที่เหมือนเป็นจิตวิญญาณของชาวพิษณุโลกในช่วงเช้าใครที่ชอบเดินตลาดช่วงเช้าจะไปที่นี่

โอ้โหแล้วกลับมาบ้านทีโอ้โหนี่ของพลุงพลังเลย

ก็คุณอยู่กรุงเทพไง คุณจะไปช่วยถือที่พิษณุโลกเหรอ ฮะคุณคิดสิ แต่พูดไปเวลาคุณแม่มากรุง
เขาน่ารักมากเลยนะไปไหนมาไหนประกบคุณแม่ตลอดดูแลคุณแม่
ว่าเงินอยู่ที่คุณแม่